พ้นไปแล้วสำหรับผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ก็มีบางครอบครัวแทนที่จะเอาเงินรางวัลไปใช้อย่างสะดวกสบายใจนะคะ
เดี๋ยวนี้เงินก็หายากปรากฏว่ากลายเป็นทุกขลาบ
ของสองผัวเมียที่จังหวัดสมุทรปราการ
ทำไมเพราะอะไรเนี่ยค่ะลอตเตอรี่ใบนี้กลายเป็นปัญหา
เพราะผัวเมียเขาแบ่งเงินไม่ลงตัวแล้วมีญาติของฝ่ายเมียเข้ามาผัวพันอีรุงตุงนัง
กลายเป็นปากเป็นเสียงกันฝ่ายผัวบอกว่าเอาแบบนี้
ถ้าเกิดว่าอยากได้เงินไปฟ้องร้องเอาเอง
ฝ่ายเมียก็เลยไม่ยอมไปแจ้งความที่โรงพักนะคะ

นางสาวพรธิดาชำนาญเวทฝ่ายเมียอายุยี่สิบสามปีค่ะ
คุณผู้ชมเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีไปพร้อมกับสามี
นายวิจักรวรรณประสิทธิ์อายุ สามสิบสี่ ปีนะคะบอกว่า
นำสลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่๑
งวดประจำวันที่สิบหกพฤศจิกายนใบนี้
เดินทางไปที่สำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาล
สนามบินน้ำนนทบุรีไปขึ้นเงินรางวัลหกล้านบาท
หลังจากที่ก่อนหน้านี้อย่างที่ดิฉันบอกไป
แฟนสาวไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่โรงพักพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการให้ดำเนินคดีกับแฟนนุ่มที่นำสลากออกไป
โดยที่ไม่ทำตามสัญญาคือเขาตกลงกันเดิมว่า

แล้วจู่ฝ่ายชายก็จะให้ผู้หญิงสองล้าน

ทีนี้ระหว่างฝ่ายหญิงเข้าไปดำเนินการ
เรื่องของการขึ้นเงินรางวัลฝ่ายชายนายวิจักร

นักข่าวของเราบอกว่าได้มีการตกลงกันแล้ว
ว่าจะแบ่งเงินเท่ากันคือคนละสามล้านบาท
แล้วนายวิจักรให้ฝ่ายหญิงเป็นคนจัดการเรื่องเงินรางวัลได้เลย
พอขึ้นเช็คเสร็จปุ๊บก็ค่อยโอนเงินมาให้
เรื่องมันก็จะได้จบกันไปนะคะ
ทีนี้นายวิจักรยืนยันกับนักข่าวของเรา
บอกว่าตัวเขาเองไม่เคยคิดจะเอาเปรียบแฟนสาว
แล้วก็ไม่ได้เอาเรื่องของการถูกสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ไปพูดต่อซึ่งแฟนสาวก็รับรู้อยู่แล้วว่า
สลากินแบ่งรัฐบาลที่ถูกเนี่ยฝากไว้กับแม่ของเขา

หลังจากที่รู้ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่๑

ตอนนั้นตกลงกันฝ่ายชายบอกแบบนี้ว่า
จะให้ฝ่ายหญิงแฟนสาวสองล้านบาท

ส่วนอีกสี่ล้านบาทเดี๋ยวจะเอาส่วนนี้
ไปซื้อบ้านอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ
แต่พอมีญาติของฝ่ายหญิงแฟนสาวเข้ามายุ่งด้วย
ก็เลยทำให้มีปากมีเสียงกัน
แทนที่ว่าไอ้เงินหกล้านบาทมันจะเป็นเรื่องของคนสองคน
กลายเป็นผัวพันอิรุงตุงนังไปหมดนะฮะ
ฝ่ายชายคุณคุณวิจักรเขาก็เลยบอกว่าด้วยอารมณ์ชั่ววูบ
ก็เลยหนีออกจากห้องพักเอาลอตเตอรี่เนี่ยไปด้วยนะคะ
เราก็ตกลงกับน้องเขาอย่างนี้ว่าเราจะให้เขาสองล้านอย่างนี้นะ
แล้วก็สร้างบ้านให้แม่จบเอาเรื่องแม่เราให้เรียบร้อยก่อน
แล้วญาติพี่น้องค่อยว่ากันอีกที ก็พูดแค่นี้เอง
แล้วอยู่ดีเขาก็กลับไปคุยกับญาติเขานั่นแหละ
แล้วก็กลับมาว่าจะขอสามล้านนะผมก็เลยแบบโมโหไงว่า
ถ้าเราตกลงกันตรงนี้แล้วเนี่ยทำไมต้องให้คนอื่นมาบงการในนี้ด้วย
จริงคือเราแบบซื้อด้วยกันใช่มันมันมันคุยมันสามารถคุยกันได้
แน่นอนนะคะหลายคนเป็นห่วงเรื่องของความสัมพันธ์ของสองคนนี้
นักข่าวของเราว่ายังเหมือนเดิมไหม
นายวิจักรบอกว่าขอไม่ตอบเรื่องนี้แล้วกันนะครับ
เราถามนางสาวพรธิดาก็คือฝ่ายหญิงบอกว่า
ขณะนี้เช็คเงินรางวัลอยู่กับตัวเองยังไม่ได้เอาเงินไปขึ้นยังไม่ได้เอาเช็คไปขึ้นเงิน
เดี๋ยวจะรอให้ขึ้นเงินแล้วก็จะแบ่งนะคะจะแบ่งให้กับฝ่ายแฟน
แต่จะปรึกษาก่อนนะคะว่าวันไหนอย่างไร
ทีนี้ความสัมพันธ์หลังจากนี้ก็ยอมรับแหละว่ายากที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม
คงต้องดูก่อนเพราะเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็ทำให้เสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่าย
ตอนนี้โดยเฉพาะฝ่ายชายบอกว่าอยากอยู่คนเดียวมากกว่า
ส่วนนางสาวพรธิดาฝ่ายหญิงเนี่ยยืนยันว่า
ตัวของฝ่ายชายคือแฟนเขาไม่ได้เป็นคนแย่อะไรขนาดนั้น
แล้วไม่เคยบอกว่าจะไม่ให้เงิน
ถึงว่าฝ่ายชายเขาไม่เคยบอกว่าจะไม่ให้เงิน
แต่ตัวเธอเองนี่แหละฝ่ายหญิงนี่แหละที่ตกอกตกใจ
ประกอบกับไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ได้อยู่กับตัวเองด้วยไงทีนี้ก็เลยตกใจไปใหญ่นะคะ
ประกอบอีกอย่างหนึ่งคือแฟนก็หายเงียบไปด้วย
แทนที่จะโทรกลับมาบอกหน่อยว่าอะไรยังไง
เลยตัดสินใจไปแจ้งความเขายอมรับเลยนะคะ
ว่าสาเหตุหลักที่เขาไปแจ้งความเนี่ย
มาจากที่ตัวเขาเองไปปรึกษาหารือกับญาติของฝ่ายตัวเองมากเกินไป
ไม่หนักแน่นไม่เชื่อมั่นแฟนของตัวเอง
ที่ไปปรึกษาญาติเนี่ย ก็เพราะว่าตัวเองบอกว่าก็ยังเด็กด้วยนะคะ
ก็เลยไปปรึกษาญาติส่วนพ่อแม่ของแฟนไม่ได้มายุ่งเรื่องนี้
แฟนเลยโกรธว่าเอ๊ะคุณไปเชื่อญาติของคุณขนาดนั้นเชื่อเกินไป
ไม่ยอมฟังฝ่ายผู้ชายเลยทั้งที่ก็ลำบากมาด้วยกัน
ทีนี้สังคมก็ตั้งข้อสังเกตว่าคุณเนี่ย
ความรักไม่เอาแล้วใช่ไหมเงินมันบังตาแล้วใช่ไหม
ตั้งคำถามไปที่ฝ่ายหญิงเธอบอกเลยนะเงินไม่ได้บังตาเธอ
แต่เงินก็ไม่เข้าใครออกใครเธอรักแฟนเธอมาก
เพราะลำบากมาด้วยกันอยู่ด้วยกันมานาน
ถึงได้เงินมาไอ้สามล้านบาทที่แบ่งคนละครึ่งเนี่ย
ก็ไม่ได้สบายใจนะเพราะอะไรเพราะสุดท้ายแล้ว
ก็ต้องเสียคู่ชีวิตที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกันนะ